จากเรื่องเครียดนะคะไปต่อกันที่เรื่องของความสุขกันบ้างดีกว่าค่ะ
เพราะว่าแฟรงค์แลมพานะคะอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษ
เขาก็เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาวที่มั่นหมายกันมานานถึงสี่ปีเลยค่ะ
แฟรงค์ แลมพาร์ด อดีตกองกลางทีมเชลซี แล้วก็ทีมชาติอังกฤษ
เข้าพิธีมงคลสมรสกับแฟนสาวคริสเตียนเบลกลี่นะคะ
พิธีกรรายการทีวีชาวไอริชท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก
ภายในงานที่จัดขึ้นที่วิหารเซ็นปอลกรุงลอนดอนของอังกฤษค่ะ
เริ่มคบหาดูใจกับแฟนสาวแบล็คลี่ตั้งแต่ปี สอง
กระทั่งความรักเริ่มสุกงอมค่ะก่อนที่จะขอแต่งงานแฟนสาวที่ลอสแองเจลิสนะคะ
แล้วก็มั่นหมายกันอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบ
หรือว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะ
โดยงานแต่งงานของแลมพาร์ดครั้งนี้นะคะก็มีอดีตเพื่อนร่วมทีมมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ
ก็นำมาโดยจอนเทอรี่กัปตันทีมเชลซีปีเตอร์เช็คนะคะ
เพื่อนร่วมทีมที่ย้ายไปเฝ้าเสากับทีมอาสนอล
นอกจากนี้ค่ะเจมี่เรฟแนบอดีตกองกลางของทีมหงแดงเลี้ยวภู
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแฟรงแลมพาดก็มาร่วมงานด้วยนะคะ
ก็มากับภรรยาสาวคนสวยหลุยเล็กแรปค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะแลมพาร์ดเคยแต่งงานมาแล้วหนึ่งครั้ง
แต่ว่าการแต่งงานครั้งแรกชีวิตคู่ไม่ราบรื่นเท่าใดนักค่ะ

แม้ว่าจะมีลูกกันสองคนก็ตามค่ะ

ขอให้การแต่งงานครั้งนี้ของแฟรงค์แลมพาร์ด
ราบลื่นแล้วก็รักกันแบบนี้ไปนานค่ะ